เอามีดลงมาขู่แล้วก็ไล่แทง
หลังจากคือรถมันไปเฉียวชนกันแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้อเบี้ยวเลย
ล่าสุดนะครับคนขับรถแท็กซี่ไปมอบตัวแล้วครับ
ทำลายเขามีมีดช่วยด้วยค่ะ

โอ้โหคุณพี่เขา
ถือลงมาอย่างนี้หวาดเสียวเลยค่ะ

ก่อนหน้านี้คือรถมันเฉียวชนกัน
นางสาวประพาดานิธิปุญญวัฒนะ
ผู้เสียหายที่ถ่ายคลิปวิดีโอได้

กำลังกลับจากส่งอาหารที่ย่านพระรามหก
จู่ถูกรถแท็กซี่คันนี้เฉียวชนครับ

จากนั้นนะครับรถแท็กซี่คันดังกล่าวก็ขับหนี
แฟนก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามเนี่ยนะครับ
พยายามจะเอามือทุบกระจกแท็กซี่

แต่เมื่อคนขับรถแท็กซี่ลงจากรถครับ

ผมยาวสีขาวนะครับ
ถือมีดลงมานี่นี่แบบนี้ฮะ
แต่พอคนขับรถแท็กซี่เดินมา

สุดท้ายก็ยังพยายามจะไล่แทงแฟนของเธออีก

เธอกับแฟนตัดสินใจแจ้งความที่สนพญาไทครับ
ซ้ายมาชนผมเลย แล้วเขาก็ขับไปผมก็ขับตามได้แป๊บหนึ่งเขาก็จอดผมก็เคาะประตูเรียกเขา พอเขาเขาลงมาเขาก็ควักมีดมาไล่ผมเลยพี่
ล่าสุดนะครับคนขับรถแท็กซี่คันดังกล่าว
มอบตัวแล้วนะครับแล้วก็บอกนักข่าวบอกว่า
ถือมีดลงไปไม่ได้จะแทงนะเอาไปขู่เฉยนะครับ
แล้วมีดพกไว้บนรถทำไมครับรถแท็กซี่
เขาเอาไว้ปอกผลไม้กินครับ

แล้วทำไมท้าให้ไปแจ้งตำรวจล่ะลุงไม่กลัวเหรอผมมาโรงพักไง

เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหานะครับพกมีดนะครับแล้วก็ปรับห้าร้อยบาท
แล้วก็จะส่งตัวเข้าไปอบรมนะฮะ อบรมพฤติกรรม
แล้วก็จะพิจารณาตัดแต้มการกระทำผิดจราจรทางบกด้วย
เจรจาค่าเสียหายกันก่อนนะครับ ค่ะ เนี่ยค่ะเวลามีอารมณ์แล้วมีอาวุธอยู่ใกล้ตัวนี่อันตรายจริงๆ ครับ